ช่วงนี้บ้านเราได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมที่พาดผ่านจากพม่า
ข้ามไปลาวเวียดนามเลยเขาก็พาดผ่านบ้านเราแหละนะฮะ
แล้วก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมประเทศไทยและทะเลอันดามัน
ทำให้หลายพื้นที่นะยังคงมีฝนฟ้าขนองและมีฝนตกหนักอยู่นะครับ
แล้วก็มีพื้นที่ที่มีฝนฟ้าขนองและเกิดฟ้าผ่า
ทำให้มีเหตุการณ์ฟ้าผ่าชายวัยห้าสิบปี
ขณะที่เขาตัดย่ารอบกระท่อมใต้ต้นตะโกขนาดใหญ่

แล้วก็เตือนประชาชนอย่าอยู่กลางแจ้งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่
ขณะที่แม้จะฟ้าครึ้มก็ตามหรือว่าฝนฟ้าขนองมันตกมาแล้วก็ตามนะฮะ
ให้ระมัดระวังเหตุฟ้าผ่านะครับ
อาสากู้ภัยกู้ชีพฮุกสามหนึ่งโคราชจุดโชคชัย
ได้รับแจ้งว่ามีบุคคลถูกฟ้าผ่ากลางทุ่งนา
ติดกับถนนสายบ้านโพทองบึงทัพปรางที่หมู่สิบ
ตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็รุดไปให้การช่วยเหลือทันทีที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บ
เป็นชายหนึ่งรายสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำตาล
กางเกงขายาวสีดำสวมรองเท้าบูธกำลังนอนดิ้นอยู่กับพื้นเลยนะฮะ
ใต้ต้นตะกอขนาดใหญ่ขออภัยใต้ต้นตะโกขนาดใหญ่
ซึ่งมีกระท่อมหลังคาสังกษีเล็กอยู่หนึ่งหลังนะครับ
ก็ใกล้กันพบจักรยานยนต์พ่วงข้างหนึ่งคันแล้วก็เครื่องตัดย่าแบบสะพายหนึ่งเครื่อง
วางอยู่ที่พื้นเจ้าหน้าที่ช่วยคนก่อนเลยฮะ
เร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทราบภายหลังนะครับว่าผู้ประสบเหตุก็คือนายอรุธชัยเปรงปราง
อายุห้าสิบปีเป็นชาวอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
อาสากู้ภัยก็สันนิษฐานบอกว่านายอรุธชัยเนี่ย
น่าจะกำลังตัดย่าที่มันขึ้นรกอยู่รอบกระท่อม
แต่ช่วงนั้นฝนมันโปรยลงมาแล้วก็เป็นฝนฟ้าขนอง
ทำให้เกิดฟ้าผ่าและผ่าลงมาบริเวณที่เขายืนอยู่นะครับ
ดังนั้นทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ ก็ฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนและเกษตรกรนะฮะ
อย่าอยู่กลางแจ้งหรือว่าใต้ต้นไม้ใหญ่
ขณะที่เกิดฝนตกหรือฝนฟ้าขนองเพราะอาจจะถูกฟ้าผ่าได้รับอันตรายได้นะครับ
ก็บ้านเราก็เตือนกันนะฮะว่าภาคอีสานภาคตะวันออก
ภาคใต้ยังคงมีฝนตกอยู่นะฮะภาคอีสานเนี่ย
มีเมฆมากฟ้าครึ้มทั้งวันเลยครับมีฝนฟ้าขนองและฝนตกหนักถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
เช่นเดียวกับภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน
ส่วนภาคอื่นก็มีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็หนีไม่พ้นฝนเหมือนกันฝนตกนะครับ
ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะจะไปไหนก็พกร่มไปนิดนึงนะคุณผู้ชม
เข้าสู่หน้าฝนแล้วจริงเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย
มันอาจจะมีช่วงฝนทิ้งช่วงแล้วเดี๋ยวฝนจะมาหนักๆอีกทีช่วงสิงหาเลย ใช่ฮะ